เหมือนมากแค่ไหน
คุณจะตกตะลึงได้มากแค่ไหน

บนี้มันเจ็บจุงเบยแอบ

สินเลยต้องผิดหวัง ยอมรับ

จุงเบอ

จุงเบย

いいの？

สวัสดีครับพี่น้อง เจ็บ จุงเบย สวัสดี ค่ะ
ตื่นขึ้นมา แคะขี้ตาล้างหน้าแปลงฟัน
เธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนมึน
พบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์
เธอมากับใคร ต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเรา
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคย
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำ เจ็บซ้ำ
ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง
ยอมรับความจริงทางทางที่
เจ็บจุงเบย โยโยโยโย
วนไปทุกเช้า ทำยังไงให้เขาเลิกกัน
แต่คงไม่มีวัน
ไม่มีทางจะหันมาแล
ก็หน้าตาฉันห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี
ศัลยกรรม ไหนดีที่ยันฮีหรือว่าเกาหลีที่ไหน
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคย
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ
ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง
ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบย สวัสดีค่ะ

เสกค่ะ สวัสดีพี่ตูน สวัสดีพี่แอนสวัสดีพี่ปามี ค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะอ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่

ก็เลยยืมรองเท้ามี่ไปซื้อข้าว

พี่ทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลุ่มศิลปิน

ลี่โชว์ ให้รายงานตัวรายบุคคล

แอดคาราเบลครับพี่น้อง ค่ะ

พี่ตูนแปดแสนแล้วเนี่ย เป็น ยังยังยังไม่ถึงอันนี้อันนั้นอันนี้สี่
ห้าอยู่นะ พี่ตูนนี่จะวิ่งอีกไหมครับพี่ตูน ยังเยอะอยู่นะ เอาท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เบนชื่อเบนนะคะเบลล่านะครับ

ครับ โอ้โห อย่ามองมาทางนี้นะครับ

ว่าบางคนอาจจะ บางคน เอาเอาไม้ไม้

นี่เรามากันสี่ก้อนนะ

ที่ทำให้ทุกคนรู้จักพวกเรา
เพราะว่าปกติเราก็รับงานกันอยู่แล้วประมาณหนึ่ง

แสดงว่าแฟนๆตอบรับเยอะ ใช่

เขาไปนั่งกับเขาเฉยอย่างนี้เหรอ?
ไปที่บ้านวันเกิดเขาปะปาร์ตี้ส่วนตัวไง

กินวันเกิดเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องร้องเหรอ เป็นแบบ private อะครับ

แต่ไม่มีใครไม่มีใครจ้างเลยนะเขากลัวพี่ เออ ไม่
แต่ผมมีข้อแม้นะ นั่งกินเหล้าได้นะ คุยได้แต่ว่าห้ามล้วงผมบอกเขาแล้ว ทำไม อ่า อ๋อ

อ๋อ เขาเป็นแขกไม่ใช่มิจฉาชีพค่ะ ไม่ใช่ มิจฉาชีพ ล้วงอะไร อุ้ย ตายโอเคโอเคครับ อะ
ที่ทำให้พวกเรามีงานทำ เออ
แล้วมาเจอกันได้ยังไงอยากรู้จัง อ๋อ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

หมายถึงว่ามาเจอมารวมตัวมาคุยกันอีท่าไหน
ถึงได้มาแบบรับงานแพ็กเกจคู่กันแบบ นี้ ก็ เออ
เวลาเราอยู่เป็นกลุ่มมันจะมีพลังมากกว่าอยู่คนเดียว ค่ะ
ถ้าเราสมมติเราไปโชว์คนเดียวมันแบบ มันแห้งๆอะ

เติมน้ำไม่ได้ด้วย แล้วก็เลยใส่น้ำเข้ามาบ้าง
ไปสี่คนมันก็รับมุกได้อะไรได้ เออก็มีมีแบบมา ค่ะ
ไปสี่คนมันดูดีกว่าอยู่แล้ว อ๋อ
มันช่วยกันได้อะไรอย่างนี้รับมุกแข่งกันได้ สตริงสามช่ามันก็
เนี่ยครบเลยผมเพื่อชีวิตล็อก นี่เป็นสตริงไว้ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแบบ พิเศษเป็นล็อกๆ มัน ค่ะค่ะ เออเพื่อชีวิ
นี่หนูเบล ล่าเขาไม่มีเปลี่ยนตัวเป็นลูกทุ่งเลยไม่เปลี่ยนเป็นน้อง บามี่เลย อ่า มี ค่ะมี
เป็นพี่หญิงลีบ้างมีเป็นพี่หญิงลีบ้างเป็นจ๊ะบ้าง
เป็น เอาแบบจังหวะ สนุกสนุก ใช่ค่ะก็เป็นโจ๊ะๆไปในช่วง ท้ายเออ ตามใจเจ้าภาพ ทีนี้
หกจากภาพไม่ได้ละ ไม่ได้แล้ว เพราะ

ออกมารอบนึงเขาก็จะให้รอบนึงพอออกอีกรอบนึงเอ๊ะเขาจำหน้าไม่ได้

อะเปล่าวะ อ่าก็ถามผมงานเยอะเปล่าวะเป็นไง เว้ยอะไรเงี้ยอันนี้

ไว้ผมยาวประมาณนี้ แหละครับ เออ ค่ะ จ้ะ

ที่เห็นตอนที่เห็นพี่เสกรู้สึกไหมว่าอุ๊ย
ฉันหน้าตาเหมือนคนนี้อย่างนี้ค่ะ

หลายหลาย ๆ คนนะครับ เหมือนนะเหมือน โอ้อยู่ที่เขา

บางทีเดินเออเดินผ่านกระจก สลึมสลือแหละเพิ่งตื่นมั้ง ตกใจตัวเอง เฮ้ย อ่า อ่าค่ะ ยังไง ค่ะค่ะโอ้ย
ทำไมเหมือนขนาดนี้นะ แอบอวยแอบอวย
ตัวเอง เอาทั้งสองคนทั้งสองคนเคยเจอไหมคะ?
เคยค่ะอันนี้ก็เบลก็จะไปตามแบบรายการใช่ไหมคะมีเงาเสียงด้วย
พี่ปัมมี่ก็จะไปเจอแล้วก็ไปเจอตามคอนเสิร์ต
แต่ว่าเราอยู่ไกลๆเราก็จะเห็น เขาแ ต่ได้พูดคุยกันในรายการค่ะ อื ม เหรอเขา
ทำไมปามี่เห็นพี่แล้วปามี่บอกว่า

เคยเจอครับเพราะ ที่ผมชอบไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนแก ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ช่วงที่แกวิ่งผมก็ไปวิ่งด้วย โอ้

แล้วอย่างจุดยืนของแก๊งเหล่านี้คืออะไรฮะ?

คุณจะ แค่แค่เสียงเหมือนอย่างเดียวไม่ได้
รูปแค่ผมไม่ได้มันต้องทุกอย่างที่เป็นพี่แอ
ต้องจำมาให้หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม acting อะไรพวกเนี้ยครับ

เอาลองดิลองลองลองนิดนึง ลอง อะไรนะ
เอา เอาเพลง นี้แหละแต่เอาแบบเหมือนที่สุดทั้งท่าทั้งหน้าเลยค่ะ อ๋อเจ็บจุงเบยเหรออ่าฮะเจอ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียง เรียกก่อนเรียกก่อน
มีแต่เขา เพื่อนเหมือน

ฮานะ มาค่ะ อ๋อนี่แกล้งแกล้ง
มาค่ะ เพลงตัวเองแท้ๆ
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย
แอบรักข้างเดียวเหมือนเคย
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ

ประมาณนี้ เออคนต่อไปครับเอาเหมือนเลยเหมือนพี่ตูน เหมือนพี่ตูน
ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง
ยอมรับความจริงทางทางที่เจ็บจุงเบย โอ้ย

เจ้าแบบนี้มัน เจ็บ จุ งเบ ย อ๋อแบบคู คูคู คู เออ
รักข้างเดียวเหมือนเคย
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำ
ไม่อยากผิดสินเลยต้องผิดหวัง
ยอมรับความจริงทางทาง ที่เจ็บจุงเบ ย ต้องยอมรับ เออ นี่
เวลาใส่แว่น ยิ่งเหมือนต้องร้อยเขาใส่แว่นใส่ แต่ละ คนเหมือนมากแต่ละคนเหมือนมาก

มีเม็ดไหม เล่นมุกหน่อยเล่นมุก คุณผู้ชม ว่าแล้ว กลุ่มนี้ยืนยันแล้วว่า

ได้เวลาฝากผลงานแล้วค่ะ เพราะว่าใครหลายคนบอกดูแล้วแล้วอยากให้ไปเล่นที่งานมั่งจังเลย ได้เลย
เบอร์ติดต่อเลย เอ้าเร็ว ครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด

ครับผมรับงานทั่วประเทศทั่วโลก
แต่แสดงว่าดาวอังคารไป
ไปอยู่ ไปซื้อยางพารา อ๋อ อ๋อ
เขาจะเล่นมุกเยอะไปมากกว่านี้นะคะ
ขอฟังอีกสักรอบ
กับเพลงของพวกเขาเนี่ยเพลงดังเนี่ยเจ็บจุงเบย
ครั้งสุดท้ายแล้วนะเอาแบบเหมือนสุด
ไปเลย อ่าแล้วเราจะขอเต้นกับทั้งสี่คนไปด้วย เลยลูก
ปิดเบรกนี้กับเพลงเจ็บจุงเบย

ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปลงฟัน
เธอก็ลอยเข้ามา
ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆ
พบเธอเมื่อวาน
ซื้อผัดไทยไล่วินมอไซค์
เธอมากับใคร
ต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเรา
เธอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย
แอบรักข้างเดียวเหมือนเคย
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ
ไม่อยากผิดศีลเลย

ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย โอ้โห อย่าตีกันนะครับพี่น้องอย่าตีกันครับพี่น้อง มีโซโล่กีตาร์เนี่ย ยุงมันเยอะต้องตี โซโล่แล้วค่ะ